ดูเรื่องนี้ที่บุรีรำคุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนหนึ่งพยายามจะง้อขอคืนดีกับภรรยาค่ะ
แต่ว่าไม่สำเร็จค่ะแล้วไปคว้ามีดแทงแม่ยายได้รับบาดเจ็บค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจได้รับแจ้งนะคะตำรวจภูธรนางรองไปที่บ้านหลังนี้เลย
ครับ แทงกันได้รับบาดเจ็บนะคะคนเจ็บเนี่ยนะคะ
ก็เป็นแม่ของนางสาวสุธานีอุรานะคะส่วนคนที่ก่อเหตุเป็นอดีตสามีค่ะ
ชื่อว่านายชุติพันธ์ขวาขุนทศหรือว่านายเอเลิกกันมา
บอกเลิกกันมาสี่เดือนแล้วนะคะในเอเนี่ยปีนรั้วบุกเข้ามาในบ้าน
แล้วเจอกับแม่ของเธอก็เลยเอามีดแทงที่ชายโครงด้านขวา
แต่ว่าลูกชายเนี่ยค่ะลูกชายของเธอเอาเก้าอี้ดันเอาไว้
ผลักให้นายเอออกห่างจากยายนะคะนายเอก็เลยวิ่งหนีแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปค่ะ
คือเธอบอกถ้าลูกไม่เอาเก้าอี้ขวางไว้เนี่ยเธออาจจะโดนแทงก็ได้
เขาหันมาทางเธอนี่เอาเก้าอี้ขวางเอาไว้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุเธอบอกนายเอมาตะโกนเรียกเธอแต่ว่าเธอไม่เปิด
แล้วก่อนนี้คือเป็นสามีภรรยากันเลิกกันเพราะว่านายเอเนี่ยเริ่มมีสิ่งเสพติดนะคะ
ดื่มเหล้าก็เลยขอเลิกค่ะตลอดเวลาก็พยายามจะมาขอคืนดี

เก่าอะค่ะ ค่ะถือมีดเข้ามาค่ะ เขาถือมีดเข้ามาเองใช่ไหม
เนี่ยค่ะนี่คือบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
หลังจากนั้นสองชั่วโมงเชื่อไหมตำรวจไปควบคุมตัวได้
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งกำลังดื่มเหล้าอยู่ ครับ
เนี่ยค่ะก็ควบคุมตัวมาแล้วรับสารภาพบอก
ตอนที่เลิกกันเนี่ยภรรยาขอเลิกเพราะทนไม่ได้ที่เขาเนี่ยดื่มเหล้า
แล้วชอบหาเรื่องแต่เขาเองก็พยายามไปง้อขอคืนดีหลายครั้ง
คืนที่เกิดเหตุเนี่ยก็ดื่มเหล้าย้อมใจแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาภรรยาที่บ้าน
พอไปถึงมันก็มีเหตุการณ์แบบเอะอะโวยวายโมโหที่ภรรยาไม่ยอมคืนดีด้วย
แต่ว่าอดีตภรรยาเนี่ยปิดประตูรั้วหน้าบ้านเขาเลยปีนเข้าไป
รั้วเข้าไปแล้วกระชากประตูออกเปิดออกมา พอดีเจอแม่ยาย
ซึ่งแม่ยายเนี่ยถือมีดทำครัวออกมาค่ะ เขาก็เลยชักมีดที่พกมาเนี่ย ครับ
วัดแกว่งแล้วไปโดนอดีตแม่ยายไม่ได้ตั้งใจส่วนที่ว่าจะหันไปแทงอดีตภรรยากับลูกชายเนี่ย
อารมณ์ชั่ววูบแต่พอเห็นลูกชายก้มกราบแล้วเห็นอดีตแม่ยายบาดเจ็บฮะ
ก็เปลี่ยนใจวิ่งหนีขี่มอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าค่ะ
ก็ด้วยอารมณ์ตอนนั้นมั้งครับแต่ผมก็เหมือนจะได้สติแหละแล้วผมก็ออกมากลับออกมาครับพอเห็นแม่ยายเป็นพอผมทำแม่ยายผมก็รู้สึกผมก็ออกมาเลย ย้อนเวลาได้ก็คงไม่ทำแบบ รู้สึก ครับ แต่ย้อนหลังได้คงไม่ทำ ปกติก็เป็นคนไม่ค่อยจะดี
ไม่ดันไปกินเหล้าอีกเนี่ย ถ้าไม่ขาดสติแล้วก็ทำไป
คุณสุธานีไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะยืนยันบอกอดีตสามีตั้งใจมาทำร้าย
จะไม่ให้อภัยเพราะถือว่าทำรุนแรงเกินไปค่ะ
ส่วนอาการบาดเจ็บของแม่นะคะยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
นางรองแต่ว่าอาการพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
สำหรับนายเอเนี่ยค่ะตำรวจแจ้งสามข้อหาค่ะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บพกพาอาวุธมีดและบุกรุกยามวิกาลค่ะ
ยังไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนนะคะก็ต้องไปยื่นขอประกันตัวที่ชั้นศาลค่ะ